โดยพี่ๆสื่อมวลชนนะครับมาติดตามความคืบหน้าในคดีของสนบางเขนนะครับ
ในกรณีที่มี ผู้ปกครอง นะครับ ทำร้ายบุตรตัวเอง โอ้โห เครื่อง
แล้วก็ มีพยานหลักฐานนำไปสู่ว่ามันเป็นคดีที่มีการทำร้ายจนถึงกับชีวิต อ่า
ในเรื่องนี้นะครับทางสนบางเขนเองเนี่ยนะครับได้นะครับ รับแจ้งนะครับจาก
ภาคประชาชนนะครับได้เข้าไปทำการช่วยเหลือนะครับ เด็กเมื่อวันที่สิบ นะ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก
และได้ช่วยเหลือแล้วนำสู่ไปสู่การดูแลของ กระทรวงความ
หลังจากนั้นเนี่ยได้มีข้อมูลนะครับภาคประชาชนได้นำมาให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่
จนนำไปสู่การตรวจค้นพบว่ามีเด็กเสียชีวิต ในเขตของ
อาจจะมี เด็กนะครับ
เสียชีวิตมากกว่าหนึ่งราย
มากกว่าหนึ่งราย และหลายท้องที่เกิดเหตุในหลายท้องที่
ในเขตสนบางเขนเอง สนบางซื่อเอง และสนสายไหมเอง นะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับ พบว่ามีข้อมูลเบาะแสบางอย่าง
อาจจะมีความเชื่อมโยง นะครับ ไปสู่นะครับศพ นิรนาม ครับ ตั้งแต่ปี ขอบคุณค่ะ
และมีการเก็บพยานหลักฐานไว้ตั้งแต่ปี
เจ็ดห้าเก้า ครับ ซึ่งศพนิรนามนั้นเองทาง สำนักงานสปทเองนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น

ต่างๆไว้ รวมถึงมีการเก็บ ดี เอ็น เอ ในศพนิรนาม
นะครับ อาจจะแต่ใช้ว่า ดี เอ Bank ซึ่งอยู่ที่นิติเวช
ขณะนี้ ทางพนักงานสอบสวนทีมสืบสวน ได้รวบพยายามรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อพิสูจน์ข้อสันนิษฐานว่า ศพเด็กที่พบเมื่อปี ห้าเจ็ด และ
มีความเชื่อมโยงกับคดีของสนบางเขนในปัจจุบันอย่างไรหรือไม่
โดยในแนวทางการสืบสวนนั้นนะครับ สันนิษฐานว่า
อาจจะมีเด็กเสียชีวิต เพิ่มอีกสี่ราย
ต่างเวลาต่างสถานที่ และถูกนำไปอำพราง
และ ซ่อนเร้นนะครับโดยผู้ที่ลงมือ
ขณะนี้นะครับ ทางฝ่ายสืบสวนได้ร่วมประชุมแล้ว
มอบหมายแล้วว่าจะต้องพิสูจน์ทราบถึง
ศพนิรนามนั้นว่าเป็น เอ่อเป็นญาติหรือเป็นบุตรเกี่ยวโยงกับ
บุคคลที่เป็นพ่อแม่ ในคดีของ บางเคนหรือไม่
ขณะนี้มีความคืบหน้าในการตรวจพิสูจน์
บางส่วนครับรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบ
สำหรับการสอบสวนนั้นทางฝ่ายสอบสวนเองเนี่ย
ได้ พยายามรวบรวมพยานฐานและ เชื่อมโยง
บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เนื่องจาก พฤติกรรมการกระทำต่างๆนั้น
มันมีความซับซ้อน ในเนื้อหา ครับ
การลงมือ การกระทำต่างๆ

กึ่งบังคับ นะครับ
ข่มขืนใจให้กระทำ
ในบางส่วน ใน
บางส่วน ต้องหามูลเหตุจูงใจ ทั้งหมดมาเชื่อมโยง
และความต่อเนื่องทางคดี

เป็นคดีที่มีความเชื่อมโยงกัน

แต่ มีลักษณะการกระทำ
ซึ่งเกี่ยวเนื่องกัน
แผนประทุษกรรมที่คล้ายคลึงกัน
จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการ

นะครับ มีการ พิจารณาภาพรวม

ที่ต้อง มีคณะทำงานเป็นพิเศษขึ้นมา
เพราะคดีนี้เป็นคดี
ถ้า ทางท่านสื่อมวลชนครับมีคำถามเชิญครับ
ท่านครับสี่ศพแรกครับตั้งแต่ปีห้าหกมาจนถึงปีหกหนึ่งครับ ตัวผู้ต้องหาให้การรับว่ายังไงบ้างครับ
สี่ศพแรกต้องตอบทางสื่อก่อนนะครับว่าเราสันนิษฐานว่ามีความเชื่อมโยง
แต่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า สี่ศพนั้นน่ะคือใคร
สิ่งที่ทำนะตอนนี้คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
บุตร หรือคือลูกของ คู่สามีภรรยา อีกสี่คนอยู่ที่ไหน
ซึ่งฝ่ายสืบสวนเองตอนนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไปเร่งรัด สืบสวนว่า บุตรที่เหลืออีกสี่คนนั้นอยู่ที่ไหน

จ่ายงานออกไปแล้ว ถ้าไม่อยู่
นะครับ จะต้องมีคำถามไปถามสักถาม แต่ในทางนิติวิทยาศาสตร์
เราก็ตรวจพิสูจน์ ครับ ศพนิรนามที่เราตรวจพบ
และมีการทำสำนวนชันสูตรมีการเก็บลายพิมพ์นิ้วมือไว้
เก็บ ดี เอ็น ไว้เมื่อตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าเก้า
ฐานข้อมูลเอามาตรวจเปรียบเทียบว่า
เป็นเด็ก ที่หายไปหรือไม่ ซึ่งโดยผู้ปกครองเอง
เขาไม่ได้แจ้งการสูญหายการตาย
ในข้อสันนิษฐานแล้วว่าเด็กอาจจะอยู่ณที่ใดก็ได้
แต่ในทางสืบสวน เราก็ตั้งประเด็นว่าเป็นไปได้ไหม
กับศพเด็กที่เราพบเมื่อปี ห้าเจ็ด ห้าเก้า นั้นคือ เด็กคนเดียวกัน
เดี๋ยวจะมีคำตอบทางนิติวิทยาศาสตร์ในเร็ววันนี้
ซึ่งทาง สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
มาเพิ่มเติมในรายละเอียด
ซึ่งในตรงนี้ มีความเชื่อมั่นว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่
ถ้าใช่ก็จะสามารถได้ พิสูจน์ได้ในสองราย
ที่เรามีการตรวจค้นพบในระบบฐานข้อมูล
ก็มีเบาะแสว่าข้อมูลนั้นอยู่ที่ใด
เราสโคปว่าสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ใด
สถานที่ที่จะไปตรวจค้นพบศพ
หรือถูกเก็บไว้เป็นศพนิรนามนั้นอยู่ที่ใด
ทางฝ่ายสืบสวนเองท่านรองสิทธิ์ก็จ่ายงานลงไปแล้วว่า
ใครที่จะต้องเดินเข้าไปหาณจุดนั้น
แล้วไปเอาหลักฐานไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่าง
ดี เอ็น เอ ต่างๆที่ถูกเก็บไว้เอากลับเข้ามาประตัวประสงค์

งั้นถ้าจากคำถามว่าสี่ศพนั้น
ผมบอกว่าณเบื้องต้นเราต้องตรวจให้ได้ก่อน
เด็กคนนี้สี่คนนี้หายไปไหน

มีการยืนยันตัวผู้เป็นบิดามารดาถูก
ตอนนี้ตัวอยู่ที่สถานีปากเกร็ด

ภรรยาภรรยา คนที่ อยู่ในเหตุนี้

ที่อยู่ระหว่างเขาเรียกอยู่ในระหว่างคาบเกี่ยวช่วงเกิดเหตุ

ซึ่งศพเด็กที่พบที่กำแพงเพชรเนี่ย
เป็นของภรรยาอีกคนหนึ่ง ภรรยาอีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ภรรยาของคนที่

แต่มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันคือว่า
การดูแล เด็กคนที่เสียชีวิตเนี่ย
นี่คือกระบวนการที่เรากำลังเชื่อมต่อเข้ามาว่า
ถูกพามาไปเอาตัวมานะครับ หรือมีอะไรที่ส่งผ่านมาถึงตรงนี้ได้
ทำไมแล้วทำไมเด็กถึงกลับไปเสียชีวิตเอาศพไปทิ้งก็เก็บไว้ที่นู่น
มันมีเรื่องที่มันเป็นเงื่อนงำอยู่จะต้องพิสูจน์ให้ความจริงมันปรากฏ
ขึ้นมา หมายความว่าคือตอนนี้เรา
ในเบื้องต้นเอาเฉพาะเรื่องที่มีพยานหลักฐานก่อน
เอาเฉพาะเคสที่มีพยานหลักฐานก่อนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยภรรยาน่าจะรับรู้
น่าจะรับทราบ แต่จะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไร
เพราะคำให้การ กับหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ย มันต้องสอดคล้องกันทั้งหมด
ในเบื้องต้นเนี่ย เพียงศพเดียวที่เราเห็นว่า มีความชัดเจน
แต่ในส่วนที่เหลือนั้นนะครับ
มีความเชื่อมโยงที่พอจะสันนิษฐานได้ว่า

แต่จะใครเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างไร

ตอนนี้เราได้ตัวแม่
คือแม่ทั้งสี่คนนั้นไม่ได้บอกว่าเขามีส่วนร่วมทั้งหมด
เราพิสูจน์ทราบว่าใครเขามีภรรยากี่คน
คนไหนที่เป็นภรรยาเก่าดั้งเดิมตั้งแต่นานมาแล้ว
จนอยู่ถึงปัญญาปัจจุบัน ในระหว่างโค้งปัญญาปัจจุบัน
ก็ไม่มีภรรยาซ้อนมาอีกคนหนึ่ง รวมถึงภรรยาซึ่งแบบ
สอบให้เห็นว่าใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องใครที่มีส่วน
คนอื่นอีกหรือไม่ที่มาช่วยในการปกปิดซ่อนเร้น

ตอนนี้ดูทั้งหมดเลยครับ จนถึงตอนนี้นะครับตัวของผู้ต้องหาเองเขาได้บอกแรงจูงใจในการที่เขาลงมือก่อเหตุฆ่าลูกเขา ยังยังไม่

ว่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมหรือไม่เนี่ย ยังไม่ได้ข้อมูลที่เชื่อมโยงตรงนี้ แต่เราจะเอาพยานหลักฐานที่เรามีเนี่ยเข้าไปมัดเข้าไปผูก
คดีที่กำแพงเพชรเนี่ยครับตกลงแล้วเขาลงมือฆ่าน้องที่ไหน
นี่เรากำลังสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงตรงนี้ว่า นะครับเหตุเกิดที่ไหนอย่างไร
แต่ที่ในตอนนี้เรามีเมื่อมีศพแล้ว
เราต้องยืนยันว่าศพนั้นเนี่ยคือของใคร ต้องตัวพิสูจน์
อันนี้คือต้องตรวจพิสูจน์ว่าศพนั้นคือศพเด็ก นะครับที่เกิดจากบุคคลที่เป็นบิดามารดาคู่นี้หรือไม่
ถ้าใช่ทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้น แล้วใครเป็นคนพาไป ใครเป็นคนทำให้ตาย

มีประวัติในการรับการรักษาแล้วก็ขาดช่วงการรักษา
แต่ว่าไม่ ไม่เป็นเหตุให้ เขาเรียกจะต้องได้รับ เอามาเข้าพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ
เป็นการรักษาอาการทางจิตหรือว่ารักษาเรื่องบำบัดยาเสพติด
เดี๋ยวเราจะไปต้องเชิญหมอมาสอบครับเชิญผู้ทำการผู้ทำการรักษามาสอบครับ

หากสี่ศพแรกครับเกิดเขาอ้างว่าลูกเขาป่วยตาย

ตอนนี้เร่งครับ

ทางนิติเวชเองนะครับทางพนักงานสอบสวนเอง
ก็อยากได้ผลตรงนี้ เพราะถ้าเราได้ตรงเนี้ย
มันจะคลี่คลายอะไรขึ้นไประดับหนึ่ง แล้วเราจะสามารถจะ
ไปยังอีกสองศพได้ ตอนนี้เราเร่งอยู่ซึ่งทางนิติเวชเองเนี่ย
ก็ทราบแล้วว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทางผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐานเองหรือ
ทางแพทย์ใหญ่เองท่านก็ให้การสนับสนุนเต็มที่
เพราะว่ามันเป็นที่คดีที่ มีภาพสังคมสนใจแล้วก็ส่ง

ของ ผู้ลงเขาเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพียงคนเดียว
คือฝ่ายแม่เป็นผู้พูดอย่างเดียว

ฉะนั้นเราต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ทางคดี
ยังรอผลอยู่ เราต้องรอผล
คดีนี้เป็นคดีที่ มีความเขาเรียกความยาก
คือพยานหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยไม่มีประจักษ์พยาน
ได้จริงเนี่ยคือผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้าน

ส่วนที่เหลือนั้นเราต้องใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ทุกอย่างนี่อยู่บนหลักนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่จะมายืนยันว่า
สองศพที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะใช่
ถ้าใช่แล้วใครเป็นผู้ทำให้เสียชีวิต
ใครเป็นผู้เอาไปทิ้ง มันต้องเชื่อมโยงมา
จากคำปฏิเสธนั้นเราจะมาเชื่อมโยงพิสูจน์ยันได้ไงว่า
คือใครผู้ลงมือ อันนี้คือสิ่งที่ฝ่ายสืบสวนกำลังดำเนินการ
ฝ่ายสอบสวนกำลังขมวดปมเข้าไปในส่วนนี้
อยู่ในเขตของสนบางซื่อครับ

เด็กที่สองคนที่เจอที่เก็บทำเสื้อ
เอ่อศพแรกสิบเดือน
สิบเดือน ถ้านับถึงตอนนี้ก็เกือบสิบปี
ศพที่สอง สองเดือน หญิงหรือชายคะ

ทิ้งระยะห่างกันคือเว้นเว้นหนึ่งปี

คือเราเราไม่ได้บอกว่าเป็นลูกเขาแล้วแต่ว่าช่วงอายุช่วงเวลา
ช่วงอายุช่วงเวลาเนี่ย
มันสอดคล้องกับการตรวจค้นพบ กับการเกิด กับการชันสูตรการเก็บ ดี เอ็น เอ การทำการเก็บ
ลายพิมพ์นิ้วมือช่วงเวลามันแบบมันใกล้กันมาก ผลผลชันสูตรถูกทารุณกรรมนะครับ มีร่องรอยการถูกทำร้ายครับ
มีรายงานแพทย์ครับซึ่งวันนี้ ทาง
ผู้การและทางบางซื่อเองเนี่ยเอาสำนวนชันสูตรเอา
ผลการแพทย์มา ดู แล้วก็เมื่อกี้เราเปิดภาพศพดู เราก็ดูแล้ว มันมีร่องรอยการถูกทำลาย ครับ

ก็ขอสงวนไว้นิดหนึ่งเผื่อมี มีเขาเรียกมีร่องรอยมีพยานหลักฐานเชื่อม
โยงไปให้เห็นว่า เด็กไม่ได้ตายด้วยตนเอง ท่านครับตอนนี้ศพที่กำแพงเพชรกับศพอีกสี่ศพที่เป็นศพต้องสงสัยเนี่ยครับเป็นเพศชายทั้งหมดเลยไหมครับ ครับ เป็นเพศชาย มันมีความเป็นไปได้ไหมฮะที่เขาเจาะจงที่จะเลือก ที่จะทำอะไรต่างๆกับ คนที่ตายหรือต่างๆที่เกี่ยวกับผู้ชายอย่างเดียว ยัง
ยังไม่ได้สันนิษฐานไปถึงตรงนั้น เราดูไปตามพยานหลักฐานทั้งหมด
ส่วนที่เหลือในส่วนตรงนี้จะเป็นอะไรแล้วก็แต่มันอาจจะเป็นความเห็นทางแพทย์เพิ่มเติมในเรื่องมูลเหตุจูงใจ
แต่เรากำลังหามูลเหตุจูงใจที่แท้จริงว่าทำไมถึงลงมือ
ถ้าใช่ถ้าพิสูจน์ได้ว่า คนร้าย คือใครเราต้อง เราต้องสอบให้ได้ว่าผู้ที่ถูกใช้จริงๆคืออะไร
ตอนนี้เราได้ตรวจรถบรรทุกของเขาอย่างครับรถที่ใช้ในการบรรทุกส่งของ ตอนนี้
ทางฝ่ายสืบสวนติดตามมาอยู่แล้วครับในเรื่องการเก็บพิมพ์ลายนิ้วมือหรืออะไรทั้งหมดนะครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายทั้งหมดเนี่ยทางเราก็จะมีการเก็บหลักฐานเพิ่มเติม นะครับในที่เกิดเหตุทั้งใหม่ทั้งหมดแล้วก็ขอสงวนที่เกิดเหตุไว้การที่เกิดเหตุไว้ในบางส่วน แต่เตรียมการทั้งหมดไปแล้วครับ
อันนี้ต้องเรียนว่าเราต้องใช้ความพยายามทุกทางดีกว่า อะไรที่สามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานได้ทำทุกอย่างที่มี
ทุกอย่างที่ทำได้แต่ว่า รู้ว่าพยานหลักฐานบางอย่างเนี่ยมันสูญหายไปเยอะแล้ว แต่ว่า อย่างน้อยเราก็ต้องทำให้มากที่สุดนะครับไม่
ไม่ทิ้งไปยิ่งช้าไปอีกวันสองวันก็ยิ่งหายไป อะไรที่ทำได้ต้องทำ
นะครับ ครับสองเคสที่คุณกันจอมพลังเคยไปช่วยเหลือมาจากที่ที่ในอพาร์ตเมนต์นะครับ ครับ
อันนี้เราจะมีการแจ้งข้อหาเกี่ยวข้องกับการทารุณกรรมด้วยไหมครับ เดี๋ยวนะครับอันแรกก็

เป็นภาคประชาชนที่เข้ามามีส่วน
ทำให้ เหตุการณ์เหล่านี้มันปรากฏนะครับขึ้นมาแล้วไม่ได้รับการแก้ไข
แต่ว่าเคสเคสก่อนเคสแรกเนี่ยเมื่อกี้ ที่ทางท่านรองศิลป์มารายงาน
คือว่าเคสก่อนที่เกิดขึ้นเมื่อหกเจ็ดเดือนที่แล้วเนี่ย
มันเป็นคนละส่วนกัน มันเป็นคนละเรื่องกัน
คนละคดีคนคนคนละสาเหตุเลย
ซึ่งอันนั้นก็เขาก็ได้เมื่อวานก็ได้ทราบจากฝ่ายสืบสวนว่า
ก็ได้มีการลงพื้นที่ไป แล้วก็พบกับทางผู้ปกครองและเด็กแล้ว
แล้วก็มีการทำความเข้าใจแล้วว่าเป็นคนละส่วนกันไม่ไม่ใช่คดีนี้

นี่เราพูดถึงคดีนี้คดีของบางเขตอันนี้คนละอันกันครับ
คือ ขอขอเรียนพี่สื่อมวลชนก่อนว่า
สันนิษฐานนะ ว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงคดีนี้ ข้อมูลเนี่ย อยู่ใน

สามารถเปิดดูได้เลยว่า มีศพทารกอะไร search ดูก็เจอ
แต่ข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราไปตรวจสอบในกระบวนการ
รายงานชันสูตรพลิกศพของสถานีว่า
ในช่วงเวลาวันเวลานั้นมีไหม
พอมีไปตรวจค้นมีในสารบบ
เราก็มาตรวจกับทางสปทว่ามีการเก็บไว้ไหม
สปทบอกว่ามีเก็บศพนิรนามไว้
แล้วก็มาชนกันบอกอ้าว มันใกล้เคียงกันมาก
เลยไปยังสถานีนิติเวชว่านิติเวชว่ามีเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้ไหม

เราก็เอาทั้งสามอันมารวมกัน
แล้วเราก็นั่งดูนะครับ
พอมาดูปุ๊บ เราก็จะรู้ว่า
ผู้เป็นบิดามารดาเป็นบุคคลคนเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าใช่นะครับเราต้องใช้คำที่เรียกว่าใช้
ทางนิติเวชเนี่ยเขาใช้นิติวิทยาศาสตร์คือการเอา ดี เอ

ปัญหาว่าศพนิรนามที่มีทั้งหมดเนี่ย คือใคร

ถ้าเชื่อปุ๊บจะลอยขึ้นมาให้เห็น

ยังไม่มีคำตอบ

ก็ได้รับประโยชน์จากผู้เป็นมารดา

แจ้งกับใครอย่างไรใครที่เกี่ยวข้องก็จะแจ้ง
ตอนนี้ที่เห็นสาม

แต่ว่าในส่วนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอลงให้ลึก

เอ่อคุณส่งคุณส่งเอ่อตัวผู้ชายเนี่ยมีภรรยาหลายคน
แต่เรา บางภรรยาบางท่านเนี่ยไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้เลย
หรือในคดีนี้เลยเพราะว่าเป็นก่อนเกิดเหตุนั้นมาก นะครับ
หรือว่าห่างอยู่ห่าง เป็นพยานที่ห่าง ห่างไกลจากเหตุนี้
เราสอบได้เป็นพยานแวดล้อมถึง พฤติกรรมของ ผู้เกี่ยวข้องได้
แต่ยังไม่ได้เข้ามาใกล้ชิดไม่ใช่พยานใกล้ชิด
เดี๋ยวรอผลชันสูตรประกอบครับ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

เรียกมาสอบเพื่อให้เห็นนะครับใครอยู่ละแวกนั้น หรือใครอยู่ชิดกับบ้านบ้านตรงข้ามบ้านข้างเคียงนะครับ
ได้เคยได้ยินเสียง นะการทำร้ายการร้องการพูดอะไรพฤติกรรมนะครับ
การเสพการดื่มอะไรเนี่ยเราสอบหมดในรายละเอียดหมดเพื่อให้เห็นพฤติกรรม
และอีกสองคนที่ยังไม่เจอก็คือแม่กับ แม่กับใคร
แม่เดียวกันแม่เดียวกับที่บางซื่อ สามแม่ สองแม่ ไม่ ล่าสุดด้วย สองแม่ ที่บางซื่อที่บางซื่อกับสายไหมเนี่ยแม่เดียวกัน
เหมือนกันพฤติกรรมคือห่อแล้ววาง เป็นเด็กอ่อนเหมือนกัน เป็นเด็กอ่อนทั้งคู่
อายุเดี๋ยวต้องดูเลยแต่ว่า ผมเป็นข้อสันนิษฐานนะ
ผมเรียนย้ำกับท่านสื่อมวลชนนะครับ ว่าเป็นพยานหลักฐานที่เราเก็บเนี่ย
เป็นข้อสันนิษฐานว่า น่าจะเชื่อมโยงกับเด็กที่เราไม่ตรวจค้นไม่พบณปัจจุบัน
เราหาเด็กคนนี้สี่คนไม่พบ เราจึงถามว่าเด็กสี่คนนี้ไปไหน
เมื่อเด็กสี่คนนี้ไปไหนเสร็จปุ๊บเรามาดูว่าในวันเวลาได้ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
เคยมีการแจ้งอะไรไว้ในบริเวณใกล้เคียงกับที่พักอาศัยของเขา
แล้วมานั่งวิเคราะห์ดูว่าใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่
จนเอาพยานหลักฐานเนี่ยมาเดี๋ยวจะเอาพยานหลักฐานเนี่ยมาสอบพยานครับ ครับ
ถ้าเราได้ผลการตรวจนิติวิทยาศาสตร์เมื่อไหร่นะอันนั้นคือพิสูจน์ได้เลยว่า บุคคลสองคนนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่
ณวันนี้ความคืบหน้าเป็นแบบนี้ ถ้าพรุ่งนี้มีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวผมจะให้ทาง
ฝ่ายสืบสวนหรือฝ่ายสอบสวนเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ